ไปดูความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายดักซุ่มยิงรถเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์จังหวัดกระบี่ค่ะ
ขณะที่กลับมาจากร่วมประชุมกับชาวบ้าน
กำลังจะขับรถกลับบ้านพัก
มีคนร้ายดักซุ่มยิงข้างทางนะคะ

ปรากฏว่ากระสุนมันไปถูกรถกระบะ

ผู้หญิงสี่คนรวมทั้งคนขับด้วย
โดยสารกันมาไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

ตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
คนร้ายเป็นใครยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
จริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือคืนวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ขณะที่นางสาวประทุมมะลิเครือ
ซึ่งเป็นนักวิชาการสัตวบาลชำนาญการสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดกระบี่
ขับรถกระบะโตโยต้าสี่ประตูคันนี้แหละค่ะ
ของสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดกระบี่
กลับจากการประชุมร่วมกับชาวบ้าน

โดยมีพี่สาวก็คือนางสาวธิดาพรมะลิเครืออายุห้าสิบเจ็ดปีนั่งมาด้วย
แล้วด้านหลังมีผู้หญิงโดยสารมาด้วยสองคน
ซึ่งก็เป็นพนักงานประสุทธิ์จังหวัดกระบี่นั่นแหละค่ะ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนในหมู่บ้านหมู่หก
ตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ห่างจากบ้านพัก ห้าสิบ เมตร
ใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้วจู่ก็มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะ
ดักซุ่มยิงอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงใส่รถกระบะสักประมาณ สี่ถึงห้า นัด
ทำให้กระจกรถเนี่ยมันแตกแล้วก็รถเองก็ได้รับความเสียหายนะคะ
ยางล้อหน้าซ้ายก็แตกแต่นางสาวประทุมซึ่งเป็นคนขับ
ก็พยายามที่จะขับฟื้นขับต่อไปค่ะ
ฟื้นขับออกจากจุดเกิดเหตุมุ่งหน้าไปที่โรงพักอ่าวลึก
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสี่สิบเมตร
เพราะดีมากนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีใครตายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ตำรวจสพอ่าวลึกหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไปพบปลอกกระสุนปืนลูกซองสองปลอก
หัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดอีกหนึ่งหัวตกอยู่บริเวณป่าอ้อยริมทาง
ล่าสุดคุณผู้ชมสำหรับความคืบหน้าที่มันเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่วันนี้สามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้ว
ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลอะค่ะก็เป็นญาติกันนั่นแหละ
คนก่อเหตุก็คือนายธีรพลแสงจันทร์อายุสามสิบหกปี
จับกลุ่มได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สี่ตะบนเขาต่อ

ซึ่งนายธีรพลคนก่อเหตุเนี่ยที่บอกว่าไม่ใช่ใครอื่นไกล
เพราะว่าเป็นหลานเขยเป็นหลานเขยของนางสาวประทุม
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะกับนางธิดาพร

ตำรวจก็เลยไปตรวจค้นภายในบ้านพักนะ
ไปพบอาวุธปืนลูกซองพร้อมกับกระสุนปืนลูกซอง
เบอร์สิบสองจำนวนหกนัดด้วยกัน
ทีนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาก็คือนายธีรพลเนี่ย

ธีรพลคนก่อเหตุยอมรับสารภาพบอกว่า

เนื่องจากไม่พอใจที่นางธิดาพร
อ้างสิทธิ์ครอบครองที่ดินมรดก สี่สิบเจ็ด ไร่ตามคำสั่งศาล
ทั้งที่ผู้ต้องหาก็คือนายธิรพลได้ไปปลูกต้นปามเอาไว้
คือเขาลงแรงแต่ทำไมคุณครอบครองคนเดียว

รวมถึงนางธิดาพรก็มีการว่าจ้างให้รถแบ็คโฮลค่ะ
มาขุดคูน้ำตัดทางเข้าสวนปามไปอีก
ที่สำคัญก่อนหน้านี้เคยถูกนางสาวประทุม
ข่มขู่ว่าจะให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
และผู้ใหญ่ในจังหวัดเล่นงานตัวเอง
ก็เลยกลัวก็เลยโกรธนะคะ

ธีรพลบอกว่าสบโอกาสที่ทั้งคู่มาประชุมกับชาวบ้าน
ก็เลยตัดสินใจมาดักรออยู่ในสวนปามทางกลับบ้าน
แล้วก็ใช้ปืนลูกซองยิงใส่สองนัด
หลังจากนั้นก็วิ่งหนีเข้าไปในสวนปาม
แต่ปรากฏว่าฟ้าไม่เป็นใจค่ะลื่น
ปืนลูกซองมันก็เลยดังขึ้นอีกหนึ่งนัด
คุณผู้ชมฟังเสียงธีรพลผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ
นี่คือคำให้การของธีรพลคนก่อเหตุนะคะ

สองสาวเนี่ยก็เป็นญาติกันนั่นแหละไปโกงเรื่องของที่ดิน
ธีรพลบอกต่อนะคะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจประสงค์ต่อชีวิตนะ
แค่ลักษณะคือยิงให้เฉียวรถกระบะ
ลักษณะคือต้องการจะข่มขู่เท่านั้นค่ะ
แต่ว่าตำรวจเองก็มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
คือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ซึ่งญาติของผู้ต้องหาก็มีการนำหลักทรัพย์
ยื่นขอประกันตัวแต่ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
ตำรวจปฏิเสธนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไปรอนะ
ไปรอยื่นต่อสารให้สารท่านใช้ดุลยพินิษฐ์ว่า
จะให้ประกันตัวธีรพลคนก่อเหตุหรือเปล่าค่ะ